ส่วนอีกหนึ่งข่าวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะกลิ่นอะไรมันโชยมาเหมือนกลิ่นดราม่าหรือเปล่า
คละคลุ้งเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะพี่แอมสวรรคดีว่าตัวแม่ของเมืองไทยเนี่ยนะ
เพื่อนพี่น้องทั้งสี่คนใหม่มาชาตินานัทนานเท่าไหร่แล้วที่เราไม่ได้คุยกันลึกขนาดนี้
ฉันรักพวกเธอเราก็เหลือกันเท่านี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ซึ่งก็มีแฟนเพลงเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยนะคะ
หนึ่งในนั้นก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ถามว่าคิดถึงพี่อุ๊พี่แอมอยากเห็นงานคู่บ้าง
โดยทางพี่แอมเองก็เข้าไปตอบคอมเมนต์นี้เลยบอกว่าไม่น่าจะเห็นกันแล้วล่ะค่ะ
หลังจากนั้นนะคุณผู้ชมมีคอมเมนต์ตามมาเป็นพรวนเลย
ใจความรวมก็ว่าเอ๊นี่อาจจะเป็นการปิดตำนานคู่ซีอุแอมที่เคยทำเพลงทำอัลบั้มด้วยกันหรือเปล่า
แต่จะเป็นเพราะสาเหตุไหนที่ทำให้พี่แอมต้องตอบแบบนั้นเดี๋ยวเราต้องรอฟังคำตอบจากเจ้าตัวกันดีกว่านะคะ
อย่าเพิ่งคิดกันไปไกลว่าเป็นประเด็นดราม่านะ